คู่บ่าวสาว

ก็ถือเป็นคู่เดียวที่ match เลยค่ะเพราะว่าพระเอกมีทั้งสองคู่ อ๋อ เออไม่

ก็จะมีเรื่องราวที่เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม ครับผม

ดีค่ะ อ่า ดีครับ

สนิทแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มากขึ้น อืม

ก็ความเขินอายก็น้อยลง

แบบเหมือนแบบถ่ายทอดการแสดงออกมาได้แบบมากขึ้น

หวานมีเขินขนาดไหน มุกความสวีทหวานจริงๆยังไม่ ค่อย ยังไม่ค่อยมีครับผมส่วน ใหญ่จะเป็นแนวแบบเพื่อนๆกันครับ ตอนต้นๆ ยังไม่มี ยังไม่มีเลยค่ะ ใช่

ไม่เห็นมีเลยนี่ครับ เหรอ ไม่มี
ครับ ไม่มีเลยค่ะ เออ กับความสัมพันธ์ตอนนี้

อยากจำกัดแบบที่คำ คือค่อยค่อยๆเรียก แต่หลาย
นาขึ้นไหมคะคู่เรา ก็พัฒนาค่ะ ก็ค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ย อืม จะเกือบ จ๋า จะเกือบ อันนี้ตรงมัง

เกือบปีรู้สึกมันเร็วไหมครับ

เชียวแบบว่าอยากจะให้ทั้งคู่แบบเรียกเป็นแฟนกัน

เรียกเป็นแฟนกันส่วนตัวแล้วเรารู้สึกยังไงคะ

สนับสนุนผลงานเราทุกๆอย่างอะไร
แล้วก็ยิ่งพอมีละครคู่กันเขาก็ยิ่งแบบเหมือนแบบ

ครับ ตั้งแต่รู้จักกันมาเต๋อน่ารักมากแค่ไหนคะ

รู้มากขึ้นว่ามันขนาดไหน

รู้ใจกันมากขึ้นไหมคะ

มีการอืมมีการแลกเปลี่ยนแบบเรื่องส่วนตัว

คนที่แบบเหมือนแบบชอบทำร้ายคนอื่นในทางทาง
พอพอไปเทคไปปุ๊บเราก็เออเราก็ไม่รับรู้ว่าวันหนึ่งมันจะโดนหักหลัง

ไม่ใช่ไม่ได้หักหลัง

ผมยินยอมเองครับ อ่า ครับ

คือยินยอมยินยอมให้เอาโทรศัพท์มือถือให้น้องใหม่ไปเล่นอะไรอย่างงี้ใช่

เขาจับผมถ่างตาแล้วสแกนม่านตาเปิด
เออ อาจริงแล้วใหม่พี่เต๋อเขาเหมือนดูยอมเราหมดทุกอย่างเรารู้สึกไงบ้างคะอืม

ก็ดีใจค่ะดีใจที่ ที่มีลุงเป็นเพื่อน

ใช่ครับหมายถึงว่าลุงหมายถึงว่าแบบอายุมาก

ไม่ลงไม่ลง ไม่ลง อยากให้เขายอมแบบนี้ตลอด

จริงๆเราชอบคนตามใจไหมคะไมค์คะ ชอบค่ะ

ทุกเรื่องไหม อะไรนะ ไม่รู้ว่าตามใจขนาดนั้น

เราถึงยอมเขา ก็

ไม่ได้ยอมเขาทุกเรื่องอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็แบบ

เราก็อยากให้คนรอบข้างเราแบบมีความ สุขทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม

ทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็ก็จ

ว่าคู่เราหวานไหม ครับ คู่เราหวานไหม ก็เรื่อยๆนะครับก็ไม่มีมีหวานอะไรขนาดนั้น คือ
หวานเรื่อย หวานเรื่อยๆหรือว่า

ครับใช่ครับ เออโอ้ ตอนนี้รสชาติเป็นยังไงครับ

จ้องมาทางนี้อะครับ แล้วก็ครับ
ถ้าเรียกแฟนแล้วจะบอกไหมคะหรือว่าจะรู้แค่สอง
เอ้าทำไมเรามามองเหมือนเป็นอยู่ฝั่งนู้นด้วย

มีตกลงไหมว่าจะเรียกฉันเมื่อไหร่ดี ถ้า อืม ไม่ไม่

ไม่เรียกแฟนแล้วตอนนี้เรียกว่าอะไร อ่า ก็เรียกลิง เรียกดาวิ ลุงกัน อ่าลุงลิง

ยังไม่เปลี่ยน ไม่เบื่อเรียก เรียก อ่า ค่ะอะไรฮะ

โอเคนะ โอเคค่ะ